ไปดูเรื่องของสถานการณ์ไฟป่า

คืออยากรู้เหมือนกันชาวเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็ชาวทางภาคเหนือตอนนี้

เพราะว่าที่ดอยจราเข้ที่เชียงรายเนี่ยคุณผู้ชมไฟป่ามาอีกแล้วนะ
แล้วตรงนั้นคือหลังโรงพยาบาลแม่จันทร์ครับ นี่ฮะแดงฉานมาแบบนี้โอ้โห
นึกว่าภูเขาไฟระเบิดครับ พาไปดูภาพหน่อย

ตอนนี้ชุดอบตเข้าควบคุมแล้วครับ เหนื่อยมาก ครับ

กว่าจะขึ้นดอยได้ นี่แหละครับคุณผู้ชม
ต้องระดมกำลังขึ้นไปดับไฟกันแล้วครับ ครับ ตรงนี้คือดอยจระเข้หลังโรงพยาบาลแม่จัน
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ครับไฟลามเร็วเลยไปจนถึงบริเวณด่านกิ่วทับยั่งนะครับ
และจุดชมวิวซึ่งเจ้าหน้าที่ผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้านเนี่ย
เดินเท้าขึ้นไปเลยนะโอ้โหลำบากเลย ขึ้นไปทำแนวกันไฟกันแล้วครับ อืม
ล่าสุดเนี่ยดับได้แค่บางส่วนนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ยังเหลือไอ้ตรงบริเวณที่มันสูงชันไอ้ตรงนั้นเดินยาก
ยังเข้าไปไม่ถึงครับทำได้แค่ทำแนวกันไฟเพื่อจะยับยั้งไว้ก่อน
พร้อมกันนี้ก็วางกำลังเฝ้าระวังไฟปะทุขึ้นอีกรอบด้วยครับ ส่วนที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอแม่สายเชียงราย
ก็ในเวลาไล่เลี่ยกันเลยนะ ช่วงค่ำๆเนี่ยคุณผู้ชม
ไฟป่าโหมไหม้รุนแรงในฝั่งท่าขี้เหล็กของเมียนมาครับ แล้วมันลามแล้ว
ลามข้ามมาฝั่งไทยแล้วบริเวณบ้านห้วยน้ำรินตำบลเวียงพังคำครับ
แล้วพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นป่าไผ่ด้วยแล้วก็หน้าผาสูงชันเลย
อันนี้ก็ดับลำบากอยู่ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ระดมกำลังทุกฝ่ายครับ แมวแล้วก็
แล้วก็ชาวบ้านในหมู่บ้านไปช่วยดับไฟป่า
แล้วก็ทำแนวกันไฟป้องกันไฟลาม
ใช้เป็นแนวตั้งรับในการดับไฟป่าแล้วก็วางกำลังกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ป้องกันว่าไฟมันอาจจะปะทุขึ้นมาอีกได้ครับ
โอ้น่าห่วงครับที่เชียงรายฮะ ค่ะ